มันจะมีเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่เทศบาลนครหาดใหญ่คนหนึ่ง
ไปทำร้ายร่างกายหญิงสาวคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บต้องเย็บถึงสิบสองเข็มค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นคลิปหลักฐานของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในมือที่เจ้าหน้าที่คนนี้ใช้ทำร้ายร่างกายผู้หญิง
เขาเรียกกันว่าเหล็กดิ้วก็คือมันจะเป็นลักษณะกระบองที่ยืดได้หดได้เนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นการที่เขาเนี่ยเอากระบองอันนี้ไปตีที่ศีรษะแล้วก็ร่างกายของผู้หญิงคนนี้หลายครั้ง
จนเธอหัวแตกเลือดไหลอาบต้องเย็บถึงสิบสองเข็มแล้วตามร่างกายก็บอบช้ำนะคะ
ผู้บาดเจ็บก็คือนางสาวสุนิสาค่ะซึ่งให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวบอก
คนที่เอาไม้ตีเธอเนี่ยนะเอากระบองตีเธอชื่อว่านายสุภวัฒน์
เป็นเจ้าหน้าที่มาแชลของเทศบาลนครหัดใหญ่ก็คือเป็นเป็นผู้ช่วยของพนักงานเทศบาลนั่นแหละนะคะ
วันเกิดเหตุเนี่ยเธอไปทวงเงินค่าแรงที่ร้านเสริมสวยของนางสาวเนชนก
ซึ่งเป็นแฟนของผู้ชายคนนี้ค้างจ่ายอยู่ห้าพันกว่าบาท
กับเพื่อนอีกสามคนเธอก็เข้าไปคุยกับเจ้าของร้านคนเดียว
ก็ตอนแรกเหมือนจะคุยกันรู้เรื่องแต่พอผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นสามีของเจ้าของร้านมาถึงเนี่ย
ก็เกิดมีปากเสียงแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปค่ะถูกทำร้ายทุบตีค่ะ
เดือนค่ะ มันเหมือนพอกพันหนึ่งมันก็เลยพอกมาเป็นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยตอนเกิดเหตุคือเขาเนี่ยวีดีโอคอลคุยกับแฟนอยู่นะคะ
แล้วจู่ก็ได้ยินเสียงอดีตลูกน้องของแฟนเนี่ยนะสามสี่คนมาตะโกนอยู่หน้าร้าน
เขาก็เลยรีบไปหาเขาได้ยินเสียงดังนะเขาก็เลยรีบไปที่ร้าน
ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยเขาเห็นว่าแฟนเขากำลังถูกทำร้าย
เขาก็พยายามห้ามแต่อีกฝ่ายนึงไม่หยุดก็เลยเอาเหล็กดิ้วเนี่ยแหละค่ะตี
ตัวเองก็ยอมรับว่าทำเกินกว่าเหตุแล้วเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
ผมห้ามก่อนแล้วก็เขาไม่หยุดผมก็โมโหแบบห้ามไม่ฟัง
ตีด้วยด้วยความโมโหครับผมไม่ได้ ไม่ได้มีเจตไม่ได้มีเจตนาที่ว่าจะทำร้ายถึงขนาดนั้น
เพราะว่าทำเสร็จนั้นผมก็ยังยกมือไหว้ขอโทษเพื่อนของน้องเขาว่าไปโดนใครแล้วผมขอผมต้องขอโทษด้วย
พอยอมรับผิดว่าทำเกินกว่าเหตุจริงครับ
ตรงจุดนี้นะคะขณะที่นางสาวเนชนกแฟนของเขาเนี่ยก็บอกว่าจริงแล้ว
สาเหตุคือมันมาจากปัญหาที่มันระหองระแหงกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินค่าแรงที่ค้างจ่ายอะไรแต่อย่างใดคือปัญหามันมันสะสมมาก่อนหน้านี้นะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บจะเรียกค่าเสียหายหรือค่าชดยังไงชดใช้ยังไงก็แล้วแต่เขาก็ยินดีที่จะชดใช้ให้ทั้งหมดนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะล่าสุดนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่บ้านนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าทั้งตัวเองและเทศบาลจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคดีอะไรทั้งสิ้นนะคะ
ให้ตำรวจเป็นผู้ดำเนินการไปตามกฎหมายก็ให้ตำรวจดำเนินการไปโดยที่ไม่มีข้อยกเว้น
ส่วนทางเทศบาลก็ตั้งกรรมการสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้าผิดจริงพบว่าผิดจริงก็จะยกเลิกสัญญาจ้างค่ะ